รอกันมาอย่างยาวนานนะครับก็ต้องอาศัยการเก็บคะแนนแล้วก็การจัดอันดับรวมถึงเรื่องราวของคะแนนในรอบปีนะครับที่เขาจะคิดกันย้อนหลังสี่ปีทำให้ไทยนั้นมีโอกาสแล้วครับที่จะก้าวขึ้นมาติดท็อปร้อยนะครับตอนนี้เริ่มจะเดินหน้าแล้วครับล่าสุดหลังจากชนะไต้หวัน สี่สอง ในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ก็ได้เพิ่มอีกหกสิบเอ็ดคะแนนครับในการจัดอันดับของฟีฟ่าประจำเดือนธันวาคม
ส่งผลให้ขึ้นจากอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถือเป็นอันดับที่ดีที่สุดนะครับตามตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมกับแซงฟิลิปปินส์ที่เสียคะแนนจากการแพ้เยเมนคาบ้านศูนย์ต่อหนึ่งขึ้นมาเป็นมือหนึ่งนะครับของอาเซียนครั้งแรกในรอบสองปีส่วนในทวีปเอเชียไทยก็ขึ้นมาอยู่อันดับสิบแปดนะครับแต่ก่อนนี้ไทยเคยอยู่ในท็อปสิบมาแล้วต้องดูว่าจะกลับไปอยู่ที่เดิมได้หรือเปล่าส่วนอันดับในหัวตารางครับอันดับโลกเบลเยียมยังรั้ง